กินปลากันบ้างนะคะที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ที่นี่เขามีการจับปลาจากแม่น้ำโขง
ตัวใหญ่มากชื่อว่าปลาแค้นะคะ
เขาบอกว่านานจะเจอที
เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำโขงนั้นสูงทีเดียวค่ะ
ครับ นายกาศีหีบปลานะคะ
เป็นชาวบ้านในตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
นี่ปลาแท้ เขาจับมาได้นะคะ
ตัวค่ะความยาวตัวละเกือบหนึ่งเมตร
น้ำหนักยี่สิบกิโลกรัมต่อตัวนะคะ
ถือว่าเป็นปลาแค้ยักษ์น้ำโขงขนาดใหญ่ที่หายาก
ไม่เคยจับได้มาก่อนในรอบหลายปี

นี่ยังสดอยู่เลยเหรอเนี่ย นะคะ
จากนั้นเขาก็นำไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดสดเมืองเทศบาลนครพนมนะคะ
กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
หากนำไปขายต่ออีกทอดในลูกค้ารายย่อย
แล้วก็ร้านอาหารจะมีราคากิโลกรัมละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
แต่เขาบอกว่าปลาแค้ยักษ์เนี่ยนะ
เป็นพันธุ์ปลาที่หายากอยู่ในแม่น้ำโขง
แต่ว่าเขารสชาติอร่อยมากไง
เนื้อแน่นนะคะนิยมรับประทานนะคะ
ไม่ว่าจะเอามาทำเป็นต้มลาบปลาจุ่มผัดฉาลวกจิ้มนี่ได้หมดเลยนะคะ

ที่ชาวบ้านติดแม่น้ำโขงจะมีการสร้างรายได้

บางรายสามารถทำได้ไม่ต่ำกว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทต่อวันนะคะ
แต่จะบอกว่าสถานะอนุรักษ์ของปลาแค้นี้
เขาบอกว่าเสี่ยงต่อการถูกคุกคาม
แม้ว่าจะจับได้นะก็เขาเป็นปลาหายากนะ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีรสชาติอร่อยนะคะ